วันก่อนนู้นยังแดดแรงฟ้าเปรี้ยงอยู่เลยนะ
ช่วงสุดสัปดาห์นี้ฝนตกลงมาซะแล้วคุณผู้ชม
นาเกลือดิฉันเนี่ยคงจะต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วล่ะค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ

สาวนาเกลืออย่างดิฉันก็คงจะต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วค่ะ
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนมาแล้วนะคะว่า
จะมีอากาศแปรปรวนในประเทศไทยโดยเฉพาะตอนบนของประเทศ
รวมถึงภาคใต้เองก็จะมีฝนตกหนักคลื่นสูงเช่นเดียวกันนะคะ
เพื่อการเตรียมพร้อมรับมือไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าประชาชนที่จะเดินทางท่องเที่ยว
เราไปดูข้อมูลการคาดการณ์สภาพอากาศกันนะคะ
จนไปถึงวันที่หกเมษายนหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานนั้นระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรง

เกษตรกรควรตรวจสอบความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้าง
และระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนด้วยค่ะ

ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกันนะคะ
ก็จะมีอิทธิพลมาต่อเนื่องหลายพื้นที่
สิ่งที่ต้องเจอคือลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตก
เกษตรกรงดตากพืชผลการเกษตรนะคะ
แล้วก็ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนกัดกินผลผลิตค่ะ
ส่วนภาคใต้ค่ะมีฝนเยอะตลอดทั้งช่วงนะคะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง

เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
บริเวณที่มีฝนตกนั้นคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะ
เกษตรกรควรเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรและ
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนด้วยนะคะ
วันที่หนึ่งถึงสามนะคะเป็นช่วงเวลาที่เกิดอากาศแปรปรวน
เนื่องจากว่าอากาศหนาวเย็นจากจีนแผลลงมา

ก็เลยทำให้ฟ้าฝนตกหนักลงมาแบบนี้
ยังไงก็ตามเตรียมพร้อมรับมือเตรียมร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักนะคะ
ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีแล้วมาเจอกันใหม่